สวัสดีครับแน่นอนสามสิบเอ็ดธันวาคม

ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ก็ต้องยอมรับว่าครึ่งปีมากกว่าครึ่งปีเนาะที่เราอยู่กับข่าว
ปีที่แล้วหกสามเราก็อยู่มาเหมือนกัน เต็มปี

ซึ่งสายพันธุ์ต่างก็รวบรวมมากันแบบเต็มสตรีมมาก
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเอาเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
เรามารวมสายพันธุ์ของโควิดกันว่าในประเทศไทยที่เราเจอเนี่ย
จากสายพันธุ์แรกดั้งเดิมเลย
ที่เขาเรียกกันว่าสายพันธุฮันก็คือปีหกสาม
ทีนี้เนี่ยพอมาเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปุ๊บมี สี่ สายพันธุ์ที่เจอในประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดที่เราเจอกันก็คือสายพันธุมิครอน
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ต้องบอกจริงว่ามีประสิทธิภาพ
ในการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยแตกต่างกันไป
รวมไปถึงอาการของผู้ติดเชื้อก็เหมือนกัน
ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ
ซึ่งโควิดสายพันธุ์อัลฟ่า
ถ้าเราย้อนกลับไปสามมกราคมค่ะ
พบการติดเชื้อในประเทศไทยครั้งแรก

ท่านก็เป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

รายงานขององค์กรสาธารณสุขประเทศอังกฤษ

พบว่าสายพันธุ์อัลฟานั้นเป็นสายพันธุ์ที่มีการแพร่กระจายเชื้อง่ายกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิม ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราเจอสายพันธุ์อัลฟาเข้าไปเราก็มีความกังวลแล้วว่าอุ้ย เชื้อจะ ไปเร็วเพราะว่าเชื้อมันดูไปเร็ อือฮึ ครับอืม จะเอาอยู่ ไหม อือฮึ
แล้วการติดเชื้อระลอกนั้นนะคะ

ถูกต้องแล้วก็กระจายเชื้อไป
เรียกว่าหลายจังหวัดพบผู้ติดเชื้อ
เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะรวมถึงคนดังเกือบ
ครึ่งวงการทยอยประกาศกันว่านี่แหละฉันติดเชื้อแล้ว

จากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
ก็รับเชื้อมาจากผู้ลักลอบเข้าเมือง
แล้วก็พบว่าผู้ติดเชื้อครั้งแรก
เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา

มีการแพร่กระจายเชื้อไม่รวดเร็ว

ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าสักระยะหนึ่งมันเริ่มเฟสหายไป
จากนั้นเนี่ยก็เป็นการระบาดของโควิดสายพันธุเดลต้านี่ค่ะ
ถ้าเรารู้จักกันคือสายพันธุ์อินเดียถูกต้องไหมฮะอันนี้
มิถุนายนค่ะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็มีการรายงานว่า
พบผู้ติดเชื้อจำนวนหกร้อยหกสิบเอ็ดราย
โดยโควิดสายพันธุ์นี้ถูกค้นพบครั้งแรกที่ประเทศอินเดีย
แล้วก็มีการแพร่กระจายไปแล้วกว่า เก้าสิบสอง ประเทศทั่วโลกค่ะ
แล้วก็ยังมีการจับตามองนะว่าโควิดเนี่ยเป็นสายพันธุ์ใหม่
ตอนนั้นเป็นเดลต้านะที่จะมาแทนที่สายพันธุ์อัลฟ่า
แล้วก็สายพันธุเบลต้าที่แบบว่ากำลังมีการระบาดอยู่ในประเทศไทยนะ
ตอนนั้นนะคะ ส่วนการพบเชื้อในประเทศไทย
ครั้งแรกเนี่ยก็พบที่บ้านพักคนงานย่านหลักศรีพี่จำได้ไหม
ตอนนั้นที่มีการปิดแคมป์คนงานทั้งหมด
เพราะว่าข้อมูลผู้ติดเชื้อจากการรายงานของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยค่ะ
จังหวัดที่พบมากที่สุดสำหรับสายพันธุเดลต้าในขณะนั้น
คือกรุงเทพมหานครแล้วก็ตามด้วยจังหวัดอื่น
ซึ่งการระบาดของสายพันธุเดลต้าเนี่ยก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตพุ่งรายวันเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากว่าเตียงตอนนั้นรองรับผู้ป่วยไม่ไหว
ไม่เพียงพอบวกกับประชาชนไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้

คนติดกันวันละสองหมื่นคนหมื่นกว่าคนอย่างนี้

ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้คำถามคือเดลต้า
ว่าถ้าสมมุติเราเทียบสัดส่วนกันจริงนะครับ

สองเราดูนะเดลต้าคนตายมหาศาลนะ

วันนี้สิ่งที่เราต้องการให้
หลายคนจะมีอาการคือลงไปที่ปอด ถูกต้อง
ก็เวลามันจะเข้าไปเชื้อเนี่ยมันจะอยู่ตรงโพรงจมูก

เวลาเราไอจามปุ๊บละอองมันออกปุ๊บเนี่ย

แต่ในขณะที่เดลต้ามันลงไปที่ปอด
อาการคนที่เป็นก็เลยค่อนข้างหนักกว่า
สายพันธุมิครอนที่เราเจอตอนนี้
ก็ถือว่าบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้
ที่ถ้าสมมุติมันแพร่กระจายเชื้อเร็วแต่อาการของโรคมันไม่รุนแรง มากมันไม่รุนแรง มันจะกลายเป็นหวัดไง
มันก็จะอาจจะเป็นสิ่งที่ดี นั่นแหละค่ะ ครับ

เนี่ยมันคือสองอย่าง แต่ถ้าสมมุติเราดูสถิติ
วันนี้เราทะลุไปพันกว่าเนี่ยใช่ไหม
เมื่อวานนี้เมื่อวันอยู่ที่สามสิบเราอยู่ที่เก้าร้อยกว่า
วันนี้มันไปพันกว่าปุ๊บเนี่ยคุณดูเองก็
ไอ้สถิติการตายน้อย สถิติการตาย

แสดงว่ามันแสดงแอคทีฟอย่างหนึ่งว่า

วัคซีนที่เราไปฉีดกันเราบูสเตอร์กันเรามี
แสดงว่า active คือหมายถึงว่าวัคซีนที่เราฉีดกัน

ก็พูดมาเสมอว่าเฮ้ยโอมิคอนมันระบาดง่ายนะ

เพราะถ้าเราเทียบย้อนกลับไปที่โอมิครอน
เราได้ยินชื่อครั้งแรกเลยเนี่ยคือ
พฤศจิกายนค่ะองค์การอนามัยโลกออกมาประกาศบอกว่า
โควิดสายพันธุมิคอนนี่น่าจะเป็นสายวันที่ดูแล้วน่ากังวล

ทีนี้เขาก็เลยมีการตั้งชื่อหลังจากนั้นว่าเป็นชื่อโอมิครอน
ตามคำแนะนำของคณะที่ปรึกษาด้านวิชาการขององค์การอนามัยโลก

พบการติดเชื้อสายพันธุ์นี้จากนักท่องเที่ยว
ที่มาจากทางอเมริกานะคะเดินทางเข้าประเทศไทย
ก่อนจะพบการติดเชื้อในประเทศรายแรกจากภรรยานักบิน
แล้วก็ลามไปเรื่อยในหลายจังหวัดเลย
ทำให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นต้องมีการประกาศยกเลิก

เพราะตอนแรกก่อนหน้านี้มีการบอกว่าเอาล่ะ
แต่ก็ถ้าสมมุติวันนี้ค่อนข้างจะ
มันแปลกปกติโอมิคอนเราโควิด
เราต้องไอใส่กันหายใจร่วมกันหรือ
อยู่ในแอร์โฟลอย่างเงี้มันอยู่ในแอร์คุณไปไหนก็แล้วแต่อะ
อย่างเราใช้ตึกตึกเราใช้ท่อแอร์เดียวกันหมด
ถ้าเราเห็นกรณีถ้าสมมุติว่าเป็นในประเทศไทย
ในกรุงเทพมหานครด้วยนะคะเป็นนักศึกษา

กรมสาธารณสุขเขาก็มีการลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปตรวจที่ร้าน
ปรากฏว่าไปเช็คค่ะสุ่มตรวจแอร์ที่ใช้ในร้านอาหารนะคะ
ดังนั้นเนี่ยคนที่ไปนั่งรับประทานอยู่ในร้านนะคะ

สูดเข้าไปก็คืออยู่ในห้องแอร์ที่มีเครื่องปรับอากาศ
มันก็เลยวนเวียนทำให้คนที่อยู่ในนั้นติด
เพราะฉะนั้นทฤษฎีที่เขาบอกว่า

คุณใช้ช่องแอร์เดียวกันคุณใช้โรงแรมเดียวกัน

ที่จริงแล้วทฤษฎีนี้คนที่เขาพูดคือประเทศฮ่องกง
ปรากฏว่าเขาก็มีการกักตัวถูกต้องไหมฮะ

โอ้นี่น่ากลัวนะ เข้าไปอีกห้องหนึ่งอย่างเงี้ยแต่
เคละน่ากลัวทุกที่มันระบาดอย่างที่บอกว่ามันระบาดเร็ว
แต่อาการมันไม่หนัก

เย็นตามผับตามบาร์ไม่ใช่นะฮะเราก็ไม่รู้ว่าผลยังไม่มีใครวิจัยออกมาได้ว่า
เฮ้ยมันไม่หนักแต่เปอร์เซ็นต์ของการเสียชีวิตเปอร์เซ็นต์ของการลงปอดมันน้อย
เราไม่รู้เป็นเพราะว่าวัคซีนที่เราฉีดมาหรือเปล่าแต่ถ้าสมมุติเรามีโรคประจำตัว
หรือแบบว่าห้าโรคร้ายแรงหรือวัคซีนของคุณยังไม่ครบมันก็อันตรายอยู่ดี

เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำให้หมดอย่างเช่นวันนี้คุณไปถึงเชียงใหม่ปุ๊บ
คุณฉีดเถอะฮะเข็มสามคุณมีโอกาสวันนี้เขาให้เลือกด้วยซ้ำไปว่า

นะครับเพราะไม่มีภูมิต้านทานเพราะนั้นแล้วแต่บุคคลเนี่ยมันก็เข้าไปแล้วก็ไม่สามารถที่รู้ได้ว่าเราเนี่ยเป็นยังไง
เพราะว่าภูมิต้านทานแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันด้วย

นี่ก็เป็นข่าวแรกที่เราบอกว่าตลอดทั้งปีตอนแรกเราหยุดอ่านกันไปช่วงหนึ่งแล้ว

เราถอดใครจะคิดว่าเราถอดหน้ากากกันปุ๊บ

จริงตอนนี้ก็มีการรณรงค์บอกว่าเอาล่ะถ้าคุณจะมีโอกาสกลับไปบ้าน
หรือกลับไปแบบว่าเยี่ยมญาติไปภูมิลำเนาของตัวเองเนี่ย

คือแม้กระทั่งถ้าสมมุติที่เราเจอน้อยที่สุดที่เราเจอกล่องหนึ่งคือห้าสิบบาทโดยประมาณ

แต่บางคนเขาไม่ได้สะดวกไม่ได้มีสตุ้งสตังค์ที่สามารถจะมาตรวจกันได้ทุกวันแบบนี้นะคะ

กรมควบคุมโรคเขามีสถานที่ให้คุณสามารถไปตรวจได้ตรวจด้วยวิธีการ
ร่วมกับกระทรวงคมนาคมรวมถึงเป็นไปตามมาตรการแล้วก็ประกาศของกระทรวงด้วยนะคะ
ก็สามารถที่จะไปได้ที่สถานีหมอชิดแล้วก็สถานีหัวลำโพงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
ก่อนเดินทางถูกต้องไหมฮะสมมุติคุณเดินทางที่หัวลำโพงเขาจะมีการตรวจ
คุณเผื่อเวลาสักสองสามชั่วโมงไปตรวจเอทีเคหน่อยอย่างน้อยเราไม่รู้ว่าเราจะเอาโรคกลับไปหาพ่อแม่หรือคนที่เรารักหรือเปล่า
อันนี้จริงนะ นี่เราก็สแกนเราก็สแกนอันนี้ได้นะคะ
อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดตรวจขึ้นมาปั๊บแล้วคุณมีผลว่าคุณติดเชื้อโควิด อย่ากลับเลย
เราจำเลขไว้นะหนึ่งสามสามศูนย์เลขนี้ต้องกลับมาอีกรอบนี้เพราะเมื่อก่อนนี้ในช่วงตอนที่เดลต้ามาเนี่ย
หนึ่งสามสามศูนย์ คนบอกว่าโอ้โหโทรเข้าไปโทรไม่ติดโทรไม่ได้
ตอนนี้ก็ต้องจำเลขขึ้นมาใหม่หนึ่งสามสามศูนย์นะคะตอนนี้
ถ้าเกิดมีแบบใครที่ตรวจขึ้นมาแล้วปรากฏเจอปุ๊บการตรวจ เอ ที เค มันดีอย่างหนึ่งคือ
มันสามารถคัดกรองเบื้องต้นเราจะได้แยกตัวเองออกมาเฮ้ย
ถ้าเราขึ้นเชื้อปุ๊บเราแยกตัวเองออกมาแล้วพักไม่ใช่แบบว่าไปอยู่กับคนอื่นอื่น
มันจะทำให้เชื้อกระจายไปวงกว้าง ถูกต้องนะครับรับผิดชอบตัวเองด้วย

ถ้าสมมุติคุณเป็นอย่างพวกเราแข็งแรงอยู่

ครับผมนะคุณผู้ชมก็เมมไว้ในโทรศัพท์เลย
หนึ่งสามสามศูนย์ ต้องเอาไปต้องเอาไปสอดเขาก่อนเพราะบางคนเขา

อย่างพวกเราอยู่ในกรุงเทพเรารับวัคซีนกันเต็มเหนียวแล้วเนี่ย

เราไม่รู้ว่ามันมันจะไปมีผลอะไร

นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตรวจไว้ดีที่สุดนะฮะ

ครับผม วันที่สี่เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน วันที่สี่มกราเนี่ยเรามาลุ้นกัน คือล้างแก้วเยอะสุดใช้แก้วแบบให้เยอะ

อย่าเอาโลกกลับไปหาคนที่เรารัก
บาทบางทีรู้ว่าเงินมันหายากตอนนี้

คนละอย่างอันนั้นอันนี้

นะเจลฮอลใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยนะครับผม
ไปขอรบทรงชาติกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเรามาดูซิฮะว่าตลอดทั้งปีนี้
เรามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวกลับมากันฮะ
เอาละฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ครับ
วลีเด็ดที่คุณคิดถึงคุณคิดถึงวลีเด็ดของใครแองจี้
หล่อนใส่เสื้อสีทองทองหล่อนต้องพูดได้ เพราะวันนี้หล่อนเสื้อสีทองอลามเลย
จริงหล่อนคิดถึงวลีเด็ดหล่อนคิดถึงวลีเด็ดของใคร
ก็ต้องนายกเหรอคุณแม่ บางคนบอกคุณอนุทินโควิดกระจอกอะไรอย่างนี้
ต้องนายกอะไรเพราะว่าทุกซีซั่นมีทุกอาทิตย์อะ

อันนี้ถ้าเกิดอยู่ดีแม่พูดขึ้นมานึกออกนะมีอะ มีสลากกินแบ่งมีเรื่องหวยหนึ่งละ อะ อืม
มีเลี้ยงไก่ อ่าฮะน้ำท่วม
วันนี้ไทยรัฐออนไลน์เข้ามาสรุปว่าเฮ้ยจริงแล้วเนี่ยคำสัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ในรอบปีอีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมาสร้างความฮือฮานะฮะแล้วก็เสียงวิจารณ์กันนับครั้งไม่ถ้วนเลยอะ
วันนี้ไทยรัฐเราก็เลยรวบรวมวลีเด็ดจากนายกรัฐมนตรีสู่ประชาชนคนไทย
เตือนความจำกันหน่อยเริ่มต้นแฮชแท็กแรก
นะจ๊ะ นะ จ๊ะ อันนี้ต้อง ต้น น่าจะได้คือแฮชแท็กไม่ได้ชื่อเพลงใช่ไหมคะ ไปไปถึงเพลงอะ ใช่
นี่เรามีเสียงไหมฮะตอนที่นายกพูดนะจ๊ะมันเกิดจากตอนไหนอะเราไปฟังกันดู

นี่เรื่องที่สองนะก็ขอให้ทุกคนร่วมมือแล้วกัน

งานกลางก็ยังคงทำได้อยู่อะนะเพียงแต่ว่า
แจกแจกบัตรรับประทานอาหารฟรีนายกพูดนะจ๊ะกี่ครั้งฮะ โอ้โห

แจกไปแล้ว มือยังไม่ทัน เมื่อกี้นี่แค่แค่ช่วงเดียวนี่ไปห้าหกนะจ๊ะแล้ว
นั่นแหละนะจ๊ะปุ๊บคำว่านะจ๊ะตอนกลางคืนตอนอีกวันหนึ่ง

จริงแล้วตอนนั้นที่นายกเขาพูดนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ย
มันเกิดจากอะไรเกิดจากแคมป์คนงานที่เมล่า
นั่นแหละที่แคมป์คนงานเดลต้า
ตอนนั้นคนไทยทั้งประเทศกำลังตื่นตนกกับสายพันธุ์อินเดีย
เพราะเราไปอ่านข้อมูลกันมาตามที่เขาส่งไลน์ปุ๊บกันเนี่ย

ถูกต้องแล้วเราก็จะลุ้นว่าล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ถูกต้องไหม
ก็เลยการแถลงครั้งนั้นนายกพูดคำว่านะจ๊ะเนี่ย
หลุดออกมาด้วยสีหน้าท่าทางยิ้มแย้มหล่าเริงอารมณ์ดี

เฮ้ยเรากำลังเครียดกันอยู่

เนื่องจากสถานการณ์วิกฤตช่วงนั้นไม่ควรพูดจาติดตลก

เขาว่าอย่างนั้นณตอนนั้นนะครับ
ปรากฏอีกหนึ่งสิ่ง
โควิดนี่ก็ทำให้นายกติดเทรนด์บ่อยอยู่เหมือนกัน
ไปนายกเขาก็ชอบเจอประชาชน

ปรากฏนายกนะฮะ

ไปดูซิว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เป็นคำพูดที่นายกแล้วก็คณะเนี่ย
เดินทางไปอย่างที่จังหวัดสุโขทัยฮะ

แม่บ้านสาวกลัวติดเชื้อโควิดหรือ
นายกตอบว่ากลัวฉันจะเอาไปติดเธอสิ
ที่ฉันมากลัวจะเอาเชื้อไปติดเธอนั่น

คือเรื่องของเรื่องคือนายกเขาก็ไปสุโขทัยนั่นแหละนะฮะ
ไปสำรวจเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
จากนั้นก็แน่นอนนายกไปถึงเขาก็จะมีการจัดบูธต่าง ต้อนรับกันต่างๆนะ

แล้วก็นำสเปรยแอลกอฮอล์เนี่ยมาฉีดที่มือ
กลุ่มแม่บ้านก็จะกลัวติดเชื้อโควิดเหรอคะนายก
นายกจึงตอบว่าฉันน่ะจะเอาไปติดเธอน่ะสิ
ที่ฉันมาเนี่ยกลัวจะเอาเชื้อไปติดเธอ
คือนายกเขาก็พูดแซวกลับ
กลัวจะหยอกกันไปหยอกกันมา
ก็เลยโดนอีกหนึ่งครั้งแต่อันนี้ก็คือรู้สึกเบา

คำชโนธขายขายกี่บาทแปดสิบหรือเปล่า
ตอนนายกไปอะชาวบ้านเขาบอกแปดสิบค่ะ
น่าจะมีคนลั่นนะหนูขายร้อยหนึ่งค่ะ
หนูจะขายได้ยังไงคะแปดสิบหนูรับมาเก้าสิบสองแล้ว
หรือวันดีคืนดีตำรวจแต่งแต่งยศ
ขายเท่าไหร่คะใครขายแปดสิบมีเกินขายแปดสิบกันหมดทุกคน
โอ้ก็ไปเต็มยดขนาดนั้น เขาก็เลยบอกขอให้นี่
สมมุติตำรวจแต่งชุดนี้ไปอะ อยากให้มดดำแต่งชุดนี้แล้วไปซื้อ
ลองไปซื้อดูอะ ครับผม จะได้กี่บาท เวลาที่เขา ล่าสุดนี้ก็ฉันไปถ่ายรายการนะเขาบอกว่าพี่มดจะขายได้ยังไง แปดสิบหมดเลยแม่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
เมียตำรวจขายหวยใต้ดินแล้วถึงเวลาไม่จ่ายเงินเขาด้วย

แต่กลับมาที่นายก นายกเนี่ยเขาก็บอกเนี่ย
สลากกินแบ่งรัฐบาลมันแพง มันแพง

ราคาการจำหน่ายสลากเนี่ยอยากให้ดูตั้งแต่ต้นทางว่ามารับยังไง
แต่ต้องดูปลายทางว่ามีการรวมชุดได้ยังไง
ซึ่งหากจะแก้ไขได้ทุกคนจะต้องไม่สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แบบรวมชุดพร้อมถามว่าทำได้หรือไม่
ไม่น่าใช่แก้ปัญหาตรงนี้น่าจะต้องไปแก้ตั้งแต่อย่างอื่นแล้วค่ะ อืม ไปฟังเสียงกันฮะ นะสรุปว่าเมื่อมีความต้องการมีดีมานมันก็มีซัพพลายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคน จะแก้ปัญหานี้ได้เหรอ ก็ต้องไปสนับสนุนการซื้อเลขชุด มันก็
ไม่มีการมันก็ไม่ไปรวมกันเลย ใช่ไหม ทำได้ไหมล่ะ
ท่านครับเลขชุดคือความหวังนะครับท่าน
ฮะ หวยชุดตอนนี้มันไปถึงห้าหกพันแล้วนะฮะ

ถ้าเขารวมชุดกันได้เพราะการรวมชุดเนี่ย

เมื่อก่อนเราเคยเจอถูกทีละหกสิบล้านเก้าสิบล้าน
ทุกวันนี้ถูกกันเท่าไหร่สิบสองล้าน สิบสองล้านหรือคนละหกล้านเพราะอะไร เต็มที่

เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ารวมชุดได้เป็นปึกใหญ่เนี่ย
ถือว่าแพง นายกบอกอย่าไปสนับสนุนเลย อืม อ่า
มันได้เหรอฮะ ครับนะฮะ คือจริงจริงเขาก็บอกว่าไอ้กระบวนการเนี้ย
บางทีการรวมชุดมันทำให้เลขอื่นเนี่ยมันกลายเป็นว่า
ตเตอรี่มันราคาแพงถามว่าจุดนี้ใช่ไหม
ก็เป็นไปได้มันใช่แต่ว่าปัญหามันไม่ใช่จุดนี้จุดเดียวไง
ดังนั้นมันต้องไปแก้ปัญหาจุดอื่นด้วยไม่ใช่แค่เรื่องนี้
เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าสรุปแล้วเนี่ยค่ะ
จะมีการลื้อระบบสลากยังไงกันบ้าง
แม่นี่ไงที่พี่เต้ไงว่า
มันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเพราะทุกวันนี้เอาจริงว่า
รวมชุดมันก็เป็นความหวังของคนไทยที่จะเป็นรวมชุดอยู่
แต่อย่างที่บอกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อหนึ่งงวดทุกสิบห้าวันเนี่ย
เขาพิมพ์มาแปดสิบล้านฉบับก็คือมีแปดสิบล้านใบ
แต่ทุกหนึ่งล้านใบจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งคน
แสดงว่า ในหนึ่งงวดอะ ก็จะต้องมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งถึงแ ปดสิบใบ แปดสิบมี แปดสิบคน อ่า
แปดสิบใบค่ะ แปดสิบใบ

เพราะฉะนั้นคนถูกรางวัลที่หนึ่งนี่คือหนึ่งในล้าน

คิดถึงสมัยก่อนที่เขาได้ทีละยี่สิบใบ
ตอนนี้ยังมีคนขายสิบใบนะหนูเคยเจอ

ถ้านับก็คือใบละสามร้อยห้าสิบนะคะคุณอย่างนี้

เราไปสัมภาษณ์คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกัน
เมื่อก่อนแถวตรงที่เราไปสัมภาษณ์อะ

เพราะว่าเขามีการเพิ่มปริมาณของการทำ

เกิดขึ้นเมื่อนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย

ปรากฏว่าแหมไปเปิดเคหะสุขประชาร่มเก้า

เนี่ยทำไมนายกไปแบ่งระหว่างคนรวยกับคนจน

เราไปฟังนายกกันฮะ
ความเท่าเทียมเท่าเทียมทางด้านโอกาส คนไทยทุกคนต้องมีโอกาสแต่ใช้รถใช้ถนนใช้สะพานใช้

วันนี้ก็หลายอย่างก็เกิดขึ้นในสมัย

และโดยสืบสานต่อรัฐบาลนี้
ตอนนั้นแกงอน แกงอนเลย งอนบ่อย

เวลาแกตอบปุ๊บแล้วคนก็ชอบเอาไปตีความผิดผิด

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคนตอบให้แล้วกันบางเรื่อง

ปลายปีที่ผ่านมาพอท่านนายกพูดอะไรไปปั๊บแป๊บหนึ่งโฆษกก็จะต้องออกมาแก้เรื่องนี้ละ
อย่างเช่นแม่ตอนนั้นไปเยี่ยมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
คนก็แบบแม่นายกไปเยี่ยมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
นายกไปพูดกับชาวบ้านที่ศูนย์เรียนรู้การเพาะเลี้ยงปูทะเล
ที่จังหวัดปัตตานีแม่นายกเป็นห่วงจังเลย
เขาถามนายกเป็นห่วงอะไรสุขภาพฟัน
นายกเป็นห่วงสุขภาพฟัน โดยเฉพาะผู้หญิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ทำไมอยู่ดีนายกไปเป็นห่วงสุขภาพฟันของคน ก็ไปมีลูกกันไง มีลูกหลายคน แคลเซียมเนี่ยถูกดูดดึงไปเยอะ อ๋อ โอ้โฮ ครับ นายกบอก เนี่ย ภาคใต้ลูกก็หลายคนด้วย
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยแคลเซียมนะใช่ป่ะคนใต้
กเยอะ มีลูกเยอะปุ๊บลูกก็จะเอาแคลเซียมเนี่ยไปใช้เยอะ
จริงอย่าหัวเราะนะลูกเยอะไงฟันมันจะหมดไป
ฟันก็เริ่มล่วงไปเรื่อยเพราะขาดแคลเซียม

เมื่อกี้ผมอยู่มานานแล้วผมรู้จักมานานแล้วห่วงเรื่องอะไรเรื่องสุขภาพฟันช่องปากเข้าใจไหมผู้หญิงอะโดยเฉพาะผู้หญิง
นะผู้หญิง พออยู่ไปมากๆฟันจะเสียหายเยอะ เพราะอะไรเพราะมีลูกหลาย
คน อันนี้เป็นธรรมชาติผมไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าแคลเซียมมันลูกเอาไปเยอะ แม่ก็จะอ่อนแอไปเรื่อย
ฟันก็จะหายไปเรื่อย นะระวังตรงนี้ด้วยผมไม่ได้ห้ามไม่ให้มีลูกนะเดี๋ยว
นะบรรดาสามีก็ ดูแลภรรยาด้วยแล้วกัน นี่เป็นไง แต่หลังจากวันนั้นที่นายกไปปั๊บคุณหมอฟันออกมาพูดเลย
ว่าเอ๊ะเวลามีลูกมันไม่ให้ดึงแคลเซียมจากที่ฟัน
มันน่าจะเป็นแคลเซียมในส่วนพวกกระดูก

ซึ่งหมอฟันก็ออกมาพูดว่าที่ฟันผูอะ
เพราะว่าบางทีตอนท้องเนี่ยอยากกินของหวาน
อยากขยับตัวเยอะแล้วไม่ได้แปลงฟัน
หมอฟันก็บอกฟันของคนเราเนี่ยเมื่อขึ้นในปาก
ก็จะมีการสะสมแร่ธาตุสมบูรณ์
ไม่มีหลอดเลือดหรือท่อน้ำเหลืองมาหล่อเลี้ยงผิวเคลือบฟันอีก
เพราะฉะนั้นลูกในท้องจะดึงเอาแคลเซียมจากเคลือบฟันแม่ไปใช้
ไม่ได้หากแม่ฟันผูนั้นเกิดจากการกระทำของแม่เอง

แม่คงกินของหวานเยอะอะฮะครับผมฟันผูไม่เกี่ยวกับลูกนะฮะ
ปรากฏแม่วันนั้นมีหลายช็อต
ลงภาคใต้ก็มียะลามีปัตตานีเขาเรียกว่าสามจังหวัดชายแดนถูกต้องไหมครับ

นายกก็ลงพื้นที่หาลือส่วนราชการชายแดนใต้เนี่ยยะลาม
นายกก็กล่าวตอนนี้รัฐบาลเนี่ยเข้าใจนะปัญหาความยากจน
ซึ่งทำอย่างไรเราจะต้องลดค่าใช้จ่าย

ถูกต้องไหมเศรษฐกิจอย่างนี้เราทำก็ได้ให้ลดค่าใช้จ่ายเราให้มากที่สุด
เช่นไม่ต้องไปซื้อผักไม่ต้องไปซื้อไก่
เอ้าวันนี้ทุกครัวเรือนเลี้ยงไก่สักสองตัว

คุณเลี้ยงไก่เสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งไปรีบฆ่ามัน

เพิ่งไปรีบฆ่ามันให้มันออกไข่ซะก่อน

เมื่อไก่ออกไข่ซะก่อนค่อยเลี้ยงดูแลอย่างดี
แม่มันได้ประหยัดทั้งเนื้อไก่ทั้งไข่
ไก่เราไม่ต้องไปซื้อไปฟังเสียงนายกกันซะหน่อยฮะ

ผักซื้อไข่ซื้ออะไรต่างเอาง่ายๆถ้าทุกครัวเรือนเนี่ยเลี้ยงไข่ทั้งสองตัวเนี่ย อย่าเพิ่งฆ่ามัน
ก่อนนะ ให้มันโตให้มันไข่ก่อนนะ เนี่ยค่อยๆ
ดูแลตัวเองเนี่ยมันจะใช้จ่ายน้อยลง แล้วคุณภาพชีวิตของลูกเราก็ดี
ขึ้นนะถ้าเราซื้อทุกอย่างเลยมันไม่ได้หรอกอย่างที่ว่า โอ้โห เจอเจอวลีไก่เข้าไปหลายคนแซว

ตอนนี้ดูสิ แต่ปรากฏว่าความคิด

จากเขาไม่มีอาหาร แล้วรายได้เนี่ยต่ำกว่าร้อย ถูกต้องไหม ให้เขาเนี่ยไปเลี้ยงไก่ อือฮึ ครับครับ อืม
เพราะว่าไก่มันสามารถเลี้ยงเราได้แต่ไม่ใช่เมืองไทยเขาว่างั้น
อีกสิ่งหนึ่งจำผักชีแพงได้ไหม ที่ผ่านมาน้ำมันท่วม โอ้โหสองร้อยสี่สิบ ถูกต้อง
น้ำมันท่วมผักช่วงที่แบบโอ้โหคนไปกินสุกี้คนไปกินชาบู
ผักแพงกว่าเนื้อสัตว์อะอ่าฮะผักชีเกิดจากท้องพ่อท้องแม่
เราเคยเจอสองร้อยไหมล่ะ ตอนนั้นเราต้องยอมรับเลยฮะ ไม่เคย
ผู้ที่ต้องบริโภคพืชผักสวนควรนำมาประกอบอาหาร
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรี

ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนายกได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับ
ราคาพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะผักชี
เพราะตอนนั้นไม่ใช่สองร้อยนะน้อง
ราะมีการประชุมคอรมอกันทุกวันอังคาร ก็ให้นำพื้นที่เนี่ยเนื่องจากทหารมีพื้นที่เยอะกองทหารนี่ก็มีพื้นที่

สรุปคือผักชีทำทหารทำจริงด้วยนะฮะ
เขาบอกให้ช่วยปลูกผักชีหน่อยเพื่อช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่าย

ที่ต้องบริโภคพืชผักสวนครัวนำมาประกอบอาหารเนี่ยแหละ
หน้าผลิตทันเข้าราบสิบเอ็ดไปซื้อผักชีซะหน่อย
อีกหนึ่งเรื่องปีนี้ลูกพายุเข้า
ตอนนั้นนายกเขาก็ต้องลงไปพื้นที่อุทธกภัย
จังหวัดสุโขทัยจำสุโขทัยได้ไหม
เพราะสุโขทัยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบถ้าน้ำท่วมภาคเหนือปุ๊บ
ลงมาถ้ามาถึงพิศนุโลกนครสวรรค์ถูกต้องไหมฮะ

ปรากฏว่านายกได้ทักทายนายสมศักดิ์ว่า
ที่บ้านคือคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
บ้านคุณสมศักดิ์เทพสุธินเนี่ยอยู่ที่สุโขทัย
นี่ที่บ้านน้ำท่วมไหมเป็นไงบ้าง
ในระหว่างการลงพื้นที่ที่อำเภอศรีสำโรงครับ
นายกกล่าวกับประชาชนผู้ประสบภัยเกี่ยวกับ

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเรามีพายุเข้าถึงห้าลูก
ปีนี้พายุมาแค่ลูกเดียว
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนช่วยกันคิดว่าจะอยู่ยังไง

ขยับขยายไปอยู่ในที่สูงไหม

เรามาสวดมนต์นะมาลูกเดียวพอแล้ว
น้ำท่วมให้ช่วยกันสวดมนต์อย่าให้ฝนมันตกเยอะ

ตอนนั้นจะบอกว่ามีทั้งแบบภาพนะคะ
มีคนทำอาร์ตเวิร์คมีคนทำคลิป
ขนมาอยู่ในน้ำแล้วก็แบบมีนั่งสวดมนต์กันอยู่ริมน้ำอะไร

แกก็งอนเยอะเหมือนกันนะแกก็งอนถึงขนาด

แต่เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

นายกเขาฝากอะไรถึงสื่อมวลชนกันฮะ
ฝากสื่อทุกคนด้วยนะ ผมไม่มีไม่
มาทุกวัน บางเรื่องก็โฆษกก็ชี้แจงไปแล้ว
โดยผมได้สั่งการไป

ท่านจะสั่งการลงมาแล้วก็ ไม่เคยโกรธแต่ต่อไปนี้คือ
ขา เดี๋ยวเลิกรายการมีรถมารับอีกแล้วเนี่ย นายกไปเจอคนนั้นคนนี้คุยกับแม่บ้านนี่นายก ไก่ก็มา ขยี้ขยี้หน่อย คนเขียนสคริปต์คือแองจี้ค่ะนายกขา นะฮะแต่ถ้าฟังตาม

เราก็รู้สึกว่าเราก็อารมณ์ดีขึ้นนะ รู้สึกอย่างนั้น อืม ฟังเราได้ยิ้มใช่ไหมคะพี่ ใช่ได้ยิ้มผมชอบผมฟังแล้วได้ยิ้มผมชอบ อะ เขาไม่ยิ้มไหมล่ะ ยิ้มก็ เลี้ยงไก่เนี่ยทุกวันนี้รายการจะเลี้ยงไก่ห้าตัวนะฮะ พอ
งแล้วเนื้อไก่สามารถเอามาทำประกอบอาหารได้ แต่ตอนนั้นเด็กขาดสารอาหารสิ่งที่ ตอนนั้นเด็กๆขาดสารอาหารด้วย
โอเคล่ะเราควรจะให้คนแถวแอฟริกาเนี่ย เลี้ยงไก่บ้านละสิบตัวสิบตัวเนี่ยเพราะอะไรหนึ่ง เลี้ยงไก่
วัคซีนอะไก่อะ ตกเข็มหนึ่งห้าสิบสตางค์ แล้วก็ถ้าสมมติเลี้ยงเป็นรูปพรรณทำเออทำเรือนเพาะให้แบบว่าเขาอยู่กันได้ ทุกคนจะมีอาหารกิน อือฮึถูกมาก อืม อ่า
มันเป็นการตอบโจทย์ของคนที่ขาดแคลนอาหาร
ถูกต้องเนื้อไก่ก็ทานได้ไข่ก็ทานได้

มันต้องแยกนะคุณแม่ไก่พันไข่ไก่พันเนื้อไม่เหมือนกัน

บางคนบอกว่ากว่าลูกเจี๊ยบจะโตใช้เวลานานแค่ไหน

สามเดือน สี่สิบห้าวันครับผม สี่สิบห้าวันมั้งคะ อันนี้คือรวบรวม อันนี้ของปีนี้ใช่ไหม
ซึ่งปีก่อนปีน้ำท่วมยังให้เลี้ยงปลาอยู่เลยปลาในกระชังอะ
เดี๋ยวรอดูปีหน้าอีกพรุ่งนี้ค่ะข้ามไปวันที่สี่จริง
เพราะอีกสองปีเราจะดูนายกวลีเด็ดของนายกเนี่ยอีกสองปีเพราะเดี๋ยวจะเลือกตั้งใหม่
เพราะว่าพี่จำได้ว่าท่านนายกบอกว่าเวลาที่อาหารทะเลแพงเนี่ยให้ขยันทำงานเยอะ
ทำไมอะ จะได้มีตังค์ซื้ออาหารทะเล

เอ้าไปดูเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้ของผู้หญิงเนี่ย
หลายคนบางคนเข้ามาอยู่ในเมืองมาซื้อคอนโดเช่าคอนโดอยู่อพาร์ทเมนต์
แล้วยิ่งช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยบางทีเราอยู่คอนโดคนเดียว
บางคนแบบครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยอย่างนี้ค่ะอันตรายต่าง
ในปีนี้ที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้เห็นตลอดจริงว่า
เกิดแบบมีคนมางัดห้องมาขโมยของมีการฆ่า
อย่างนี้ตลอดเลยดังนั้นวันนี้ค่ะเรามีสิบเอ็ดข้อ
เป็นข้อแบบว่าป้องกันตัวเองสำหรับผู้หญิงที่อยู่คอนโดมิเนียม

ข้อที่หนึ่งคุณต้องเลือกคอนโดหรือหอพักที่มีระบบความปลอดภัยที่หนาแน่น

หมายความว่าตอนเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยตอนคุณจะไปซื้อไปเช่าหรือไปเลือกที่ไหนก็แล้ว
แต่เช็คเลยค่ะเราต้องมั่นใจก่อนว่าระบบการรักษาความปลอดภัยทั้งหมด
ตรงนั้นมีกล้องไหม มีคนเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า
ต้องเช็คอันนี้ก่อนถ้าไม่มีให้ตัดออกไปนะคะ
ข้อที่สองเลือกสภาพแวดล้อมรอบที่พักอาศัยให้ดี
คือนอกจากทำเลแล้วก็ราคาจะเป็นสิ่งสำคัญในการตัดสินใจเลือกที่พักอาศัยแล้วนะคะ
สภาพแวดล้อมสำคัญไม่แพ้กัน
บางทีเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่ในแบบย่านที่เป็นชุมชนแออาจใกล้โรงงานหรืออยู่ในซอยเปลี่ยวแบบนี้
บางทีการที่เราจะกลับเข้าไปหรือเป็นผู้หญิงคนเดียว
บางทีมัน ชีวิตมันอาจจะประเมินราคา ดึก เลิกงานดึกกลับไปก็เปลี่ยวด้วย

นั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุขึ้นนะฮะ
ถ้ารู้ว่าต้องอยู่คนเดียวอาจจะต้องเลือกในที่ที่เป็นชุมชนนิดนึงมีคนหน่อยอย่างนี้
ข้อที่สามสังเกตเพื่อนบ้าน

ต้องดูเพื่อนบ้านด้วยว่าเอ๊ะสมมุติเราอยู่ห้องนี้
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เราอยู่ข้างห้องเราหรืออยู่ในระแวกนั้นเป็นยังไง
เพราะบางทีมีเสียงตุ้งตั้งข้างบ้านบางทีทะเลาะกันเสียงดังนู่นนี่นั่น
หรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องเช็คกันด้วยนะคะ
ข้อที่สี่เพิ่มระบบความปลอดภัยที่กรอนประตู

จากข่าวน้องเต้ยปุ๊บแล้วทำให้รู้เลยว่า กรประตูสำคัญมาก

เนื่องจากว่าปกติแล้วเอาเวลาที่เขาทำห้องชุดหรือว่าคอนโด

อย่างน้อยแบบไอ้กรที่เหมือนตามโรงแรมใช้ก็ยังดีหรืออย่างนี้ก็ยังดี
ถ้าสายยูแบบที่มดบอกเนี่ยมันพังเข้าไปได้

อย่าลืมล็อกประตูห้องทุกครั้ง

บางทีเพลินเข้าห้องไปแล้วลืมล็อกประตูค่ะ
อาจจะเป็นช่วงโอกาสที่แบบว่าโจรผู้ร้ายต่างเขาฉวยโอกาสช่วงนี้

อย่างกรณีที่เราเคยมีได้เห็นในปีนี้กันไป

แล้วพี่เช้าเคยอยู่คอนโดบางห้องเนี่ยเขาชอบเปิดประตูค้างไว้

ไม่ได้ปิดเพราะว่าเขาอยากได้ลมเข้ามาหรือว่าอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสังเกตที่ของโจรเวลาเข้าไปเขาอาจจะเดินสังเกต
เซอร์เวย์แล้วว่าห้องนี้นะมีอยู่กี่คนอะไรยังไง
อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วปิดห้องด้วยทุกครั้งนะครับ อ่า
ข้อต่อไปบอกว่าใช้ชีวิตให้รอบครอบค่ะ

อันนี้ต้องทำอยู่แล้วเนอะอยู่ที่ไหนก็ต้องรอบครอบนะคะ
ข้อที่เจ็ดปิดห้องให้มิดชิดทุกครั้ง

ข้อที่แปดตั้งสติเมื่อโดนคนแปลกหน้ามาเคาะห้อง
บางทีอยู่ในห้องคนเดียวอยู่ดีมีคนแบบเดินมาเคาะประตูห้องเราอย่างนี้

ต้องตั้งหลักให้ดีไม่ใช่แบบผุนผันเปิดประตูออก ไปไม่รู้ใครเป็นใครถูกต้อง

ไม่แต่ถ้าเป็นแบบว่าสาวไม่ได้นะ

ณวันนี้เอาความจริงเลยคือทุกอย่างคอนโดอะ
คนมาบุกที่ห้องแล้วดูสิ มันมันอยู่แขวนอยู่บนเส้นด้ายทุกเมื่อ เมื่อวานนั่งดูข่าวน้องเต้ยตอนเผาศพอะ แล้วยิ่งเศร้ามากเลยนะเมย์ ลูกสี่ขวบยังไม่รู้เลยว่าแม่ตายแล้ว ขณะที่ อ่าฮะอืม ใช่
ก็ต้องเอาไปเลี้ยงต่อถูกต้องไหมฮะปรากฏว่าลูกก็ยังวิ่งอยู่นะ
ยังไม่รู้ว่าแม่ตัวเองอะตายแล้วยังถามยังยังรอว่าคือทุกคนบอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวแม่จะกลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็ยังรออยู่เลยอะนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็ติดตาแมวไว้ที่ประตูด้วยแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าบางคอนโดอาจจะไม่มีตาแมวเราก็เสียเงินสักนิดนึง
ให้ช่างมาติดแล้วก็เราจะได้ส่องว่าใครมาหาเราที่ห้อง
ปีหน้าการระมัดระวังตัวเองมันจะต้องสูงขึ้น
จริงครับผมถูกต้องเนี่ยแหละก็มีการพกอาวุธป้องกันตัวเอง
เอาไว้ด้วยนะคะหรือว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรอย่างกรณีเนี้ย
บางทีถ้าสมมุติว่าห้องถูกงัดอย่างนี้
ต้องเช็คกล้องวงจรปิดก่อนเลยเราต้องไม่รอให้เกิดครั้งต่อไป
ต้องเช็คทันทีนะคะแล้วก็ข้อสิบเอ็ดหาคอนโดหรือหอพักใหม่
ที่มีความปลอดภัยมากขึ้นข้อสุดท้ายบอกแบบนั้นไปเลย
ใช่เอาละฮะช่วงหน้าอย่างที่เราบอกว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
เรารู้เลยว่าคุณหมอ เรารู้จักกับหมอมากขึ้นนะ
เขาบอกคนไทยอะรู้จักกับหมอมากขึ้นจริงป่ะคนไทยใส่ใจ
ตัวเองจนถึงขนาดว่ามีการยกย่องหมอแห่งปีนะครับที่ฝ่าวิกฤตโควิด
เป็นใครกันบ้างเดี๋ยวกลับมาฮะ ช่วงหน้าครับ
ดีนี่ออร์แกนิกเบบี้โลชั่นและเบบี้ออยหอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไว

เอาละครับผมกลับมาอยู่ต่อนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่แน่นอนฮะ
ค่ำคืนนี้เนี่ยก็จะมีการเข้าดาวน์มีการจุดพลุต่างนานา
แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งความเชื่อของคนโบราณเขาบอกว่า ยิงปืนขึ้นฟ้า ยิงปืน
ไม่ได้นะ ยิงทำไมรู้ไหมฮะเขาบอกว่าไล่สิ่งไม่ดี
เคาะกรรมต่างต่างก็จะหายไปในปีนี้ ตำรวจบอกว่าไม่ได้นะครับ ตำรวจอะ
โดนจับข้อหานักนะฮะคำเตือนปีใหม่ยิงปืนขึ้นฟ้าข้อหานักเลยทีเดียว
มีคำเตือนจากตำรวจนะครับแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบถึงข้อควรระวังในช่วงเทศกาลฉลองปีใหม่นะครับ
ปีนี้เนี่ยคำเตือนก็คืออย่าได้เฉลิมฉลองด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้า
จากคำแถลงของพันตำรวจเอกศิริวัตรดีพอนะครับท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
วาระที่เข้าสู่เทศกาลปีใหม่ย้ำว่าขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ซึ่งทุกครอบครัวต่างพากันเฉลิมฉลองแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มักจะมีเหตุการณ์ยิงปืนขึ้นฟ้าครับอาจจะเป็นเพราะความเชื่อส่วนบุคคลที่คิดว่าเป็นการขับไล่สิ่งไม่ดี
หรือว่าข้อกรรมต่างๆเพื่อเป็นการเปิดรับโชคลาภเงินทองถือเป็นการกระทำที่ขาดการยั้งคิด
เพราะกระสุนปืนเนี่ยที่ยิงออกไปนั้นอาจจะไปหล่นใส่บุคคลอื่นๆได้รับอันตรายนะครับ
รายถึงขั้นเสียชีวิตนะครับหรือว่าหล่นใส่หลังคาบ้านเรือน
ประชาชนได้รับความเสียหายถือว่าเป็นความผิดมีโทษตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นขอเตือนนะครับผมนะฮะและที่สำคัญคือใครที่พบเห็นนะ
สามารถแจ้งไปยังสถานีตำรวจหรือว่าแจ้งมายังสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
หรือว่าสายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าตำรวจขอย้ำประชาชนนะครับว่า
ปัจจุบันเนี่ยยังมีคนทำพฤติกรรมดังกล่าวอยู่ให้เห็นเป็นประจำ
การยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้มีคนตายแม้ไม่ตั้งใจนะครับ
แต่ก็ต้องถูกจับกลุ่มนะฮะ เอาละฮะแน่นอนเมื่อกี้ที่เราทิ้งท้ายกันไว้
ที่จริงแล้วโควิดอยู่กับเราอีกเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ล่ะอืม
ที่จริงเรายกย่องหมอทุกท่านที่มาช่วยกันวิกฤตโควิด
แต่ถ้าสมมุติเราอ่านเรื่องเล่าจากเอ่อเรียกได้ว่าจากเพจอืม
จากเพจเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหมอแห่งปีในทัศนะของข้าพเจ้า
เรียงลำดับตามอาวุโสเขามีการพูดถึงคุณหมอห้าท่านฮะ
ค่ะ มาจากเพจ เฟซบุ๊ก เรื่องเล่าจากโรงพยาบาลนะคะ ที่เกิดขึ้นมา
ก็มีการยกย่องคุณหมอห้าคุณหมอแห่งปีเลยท่านแรกคือนายแพทย์เกียรติ
รักรุ่งธรรมค่ะท่านก็เป็นแบบว่าคนที่วิจัยแล้วก็ผลักดันการสร้าง
เรามี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของตัวเอง ถูกต้องท่านก็แบบว่าเต็มที่มากๆคือตอนแรกที่มีการ
ศึกษาออกมาต้องบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าวัคซีนที่ท่านศึกษาออกมา
ระยะที่สามที่ท่านบอกยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไปถึงจุดไหน
แต่ท่านพยายามจะผลักดันแล้วก็ให้มันเกิดขึ้นให้ได้ในประเทศไทยนะคะ
ที่สองคือนายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุลท่านเป็นบุคลากรด่านหน้าค่ะ
ต้องบอกว่าอาจารย์นี้แบบว่าไปทุกทิศทั่วไทยเลย
แล้วก็ช่วยหาอุปกรณ์ต่างแล้วก็กระจายไปตามพื้นที่ในประเทศไทยหลาย
คนนี้อะไรฮะเช่นเครื่องไฮโลไฮโฟใช่ไฮโฟค่ะ
อุปกรณ์การแพทย์ต่างอะไรอย่างนี้อาจารย์ก็ช่วยจัดหา

คนนี้ไปกระจายไปทั่วประเทศตอนนั้นที่เราหนักกันจริง
ใช่ค่ะอีกท่านหนึ่งนายแพทย์มานพพิทักษ์พากรนะคะ
ท่านก็มีการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด
อาจารย์ก็เรียกว่าเป็นนักวิชาการไม่จำเป็นต้องแยกตัวจากสังคม

อีกท่านหนึ่งเมจ๋าที่เขาบอกว่าเป็นหมอเบียร์แห่งโรงพยาบาลแม่สอด
ที่ยอมรับเนื่องจากตอนที่ผ่านมาเดลต้า

ตอนนั้นเรื่องเล่าจากแม่สอดเขาว่ายังไงเม

เป็นพื้นที่ตั้งแต่ละลอกแรกเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่สีแดงค่ะตั้งแต่ระลอกแรก
ด้วยความเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อหมอเบียร์
ก็เลยเปรียบเสมือนเป็นนักมวยค่ะ
ที่เรียกว่ายืนหยัดต่อสู้
ไม่ว่าจะเป็นโควิดตั้งแต่ยกแรกยกสองยกสาม

ยังไม่รู้ว่าจะต้องชกถึงเมื่อไหร่
ปีคงเป็นสองปีที่ไม่มีวันหยุด
โทรศัพท์คงต้องเปิดไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คารวะนะฮะหัวใจพันครั้งกับ
คงไม่พอกับความรู้สึกของคุณหมอท่านนี้
แต่ที่จริงคุณหมอทุกท่านนะครับ

นายแพทย์เรืองฤทธิ์สิริพาณิชย์
ใช่หมอฤทธิ์ หมอฤทธิ์หมอฤทธิ์

ฤทธิ์บอกว่าของคนนี้เขาก็จะบอกว่า

ขอบคุณที่ใช้ชื่อเสียงแล้วก็ความรู้ที่มีมาใช้

ไม่รู้ว่าช่วยได้มากแค่ไหนล่ะ

แต่กับคนไข้ผมหลายคนยังบอกว่า
ติดต่อหมอฤทธิ์ได้ยาเร็วกว่าอีก

หมอฤทธิ์เองเขาออกมาแบบว่าช่วย
ก็คือหายาต้องมีการรักษาตัวที่บ้าน

แล้วก็ส่งยาไปช่วยในการรักษาเบื้องต้นเลย

มีการขอบคุณเขาบอกที่จริงแล้วเป็นการขอบคุณคุณหมอทุกท่านนะฮะ

ถ้าสมมุติเราไล่มาแต่ละจังหวัดทุกคนมี

รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยเนาะ

ที่เราได้ยินในสื่อที่เราได้ยินเรื่องราวทั้งหมดวันนี้เรารวบรวม
แต่ความจริงแล้วขอเทิดทูลหมอทุกคนเลยล่ะขอบคุณขอบคุณแทนคนไทยทุกคนเลยฮะ

ที่ทำให้ผ่านวิกฤตมาได้ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องตั้งมือรับกันอยู่ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ก็ต้องช่วยกันนะคุณหมอจะได้ไม่ทำงานหนักนะคะทุกคน
พี่เช้าเนี่ยในโซเชียลส่งมาบอกว่าเนี่ยอันนี้คือสิ้นปีแล้วพรุ่งนี้ปีใหม่
อยากได้แบบแคปชั่นเก๋แบบลงแบบเอออ๋อเหรอ
พี่เช้ามีไหมน้องอะมีเป็นลิสต์สามสิบแคปชั่นบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องขอกลับบ้านนิดนึง
เพราะว่า ของพี่ อ๋อของพี่มีแคปชั่นสำหรับมนุษย์เงินเดือน นะครับผม อันไหนไม่ถูกใจไหน ว่า
เงินเดือนออกเมื่อไหร่ความยิ่งใหญ่ของเราจะกลับมาครับ
นี่ฮะฝากไว้ด้วยแล้วกัน อะไรนะฮะ ไม่บอกโบนัสล่ะ
ถ้าโบนัสออกเมื่อไหร่ โอ้โบนัสเหมือนเงินทอนนะมด
ปีนี้มีโบนัสก็บุญแล้วไหม บ่นกันจัง ใช่โบนัสมาเหมือน
เหมือนเงินทอนตกใจมากเลยใช้หมดตั้งแต่ยังไม่มา
บริษัทเขาก็ปังนะที่เขาประกาศเสียงตามสายเสียงสุดท้ายของการวันทำงาน
ทุกคนร้องไห้เจ็ดแปดเดือนอะ โอ้อันนั้นให้เยอะมาก
นั้นเขาผลิตถุงมือเขาผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์
เขาผลิตทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่าวะมีโบนัสก็บุญแล้วไหมปีนี้

ขอให้มีบ้านอยู่มีรูแห่มีแรงยิ้มนะครับนะฮะมีบ้านหลังใหญ่อยู่
มีรูกุญแจแห่เปิดเข้าบ้านไปยิ้มมีความสุขครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีโอเค
กลับมาช่วงหน้าฮะครับผมเอาช่วงไหนช่วงนี้แหละแม่
ช่วงนี้เลยเหรอ เขาอยากได้เนี่ยเขาเรียกร้องมาแล้วเขาอยากได้ พี่เชามีอะไรบ้างนะ
อะไรนะ อ่าฮะ สิ้นปีปั๊บโพสต์เลย ไม่ต้องช่วงหน้า
ช่วงนี้เลย ช่วงนี้เลยของพี่มีบ้านอยู่มีรูแหย่มีแรงยิ้มแล้ว
นี่มีหลายอันเขาบอกว่าปีใหม่นี้มีคนไปเที่ยวเป็นเพื่อนเปล่า
ถ้ามีแล้วเดี๋ยวเราไปเป็นแฟนให้ก็ได้ เออแคปชั่น
อันนี้ที่จริงยังไงรู้ไหมพวกเราอะอ่านจะไม่ค่อยเป็น คนที่อ่านจะสนุกอะ
ควรจะเป็นเชา เขาเดาแค่เปลี่ยนปีแต่รักเธอคนดีไม่มีเปลี่ยนใจ
อ่าฮะ อ่าฮะเบื่อแล้วเบื่อแล้วส่องภาพนิ่ง พี่มีอีกไหม
อยากเจอตัวจริงได้ไหมครับ เออจริงเบื่อแล้วส่งภาพนิ่ง
ไม่เห็นจะตรงภาพนิ่งเลย อยากเจอตัวจริงจะได้ไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ตรงปกสักที
ใช่ นะฮะของเราล่ะของเราอีกอันนี้ดีกว่าพี่มดน่าจะได้ทำงานสิจ๊ะ
รออะไรปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้งานปังเอานี้ละกันเก็บไว้ก่อนเนี่ยอันนี้
หน้าหนาวอยากได้ไออุ่นถ้าน่ารักอย่างคุณอยากได้เป็นแฟน
เฉียบเอาละครับอย่าเอามัน อ่าฮะ หน้าหนาวอยากได้ไออุ่น
แล้วหนาวตอนไหนวะ อ๋อมันก็มีเนาะ เอ้ามดมันก็มี
เดี๋ยวบอกสี่ถึงสิบลดไปสี่ถึงสิบเอ็ดองศาไง
บอกว่าแต่งคำขวัญคำกรคำสุดฮิตคำอะไร
คุณผู้ชมน่ารักมากทั้งปีส่งกันเข้ามาเต็มเลย
เมื่อก่อนสมัยเราเด็กคือแต่งคำขวัญคำกรทุกวันนี้เขาจะต้องเป็นวลีเด็ด
เมื่อก่อนนี้เล่นไฮไฟเตตัสต้องเปลี่ยนทุกวันไง
ยังไงไฮไฟท์อะมดก็

โอ้โหไฮไฟท์นี่คือสุดยอดแล้ว

วันนี้เจ้าพ่อไฟเจ้าพ่อแคมฟ็อกไม่อยู่ไม่งั้นจะรู้
อีกสี่ห้าอันอ้าวยังพอมีเวลาอยู่

ช่วงนี้เป็นคนอินดี้เงินก็ไม่มีสติก็ไม่เต็มฮะ ตาย

โสดข้ามปีเดี๋ยวนี้มันเชย
เอางี้ไปเลยดีกว่า

อาจไม่น่ารักเหมือนตุ๊กตาแต่ผมก็พร้อมชลาไปกับคุณนะครับ

โสดรับสิ้นปีแฟนไม่มีทุกปีเลยต้องทำไงอะ

ตาคอสยังมีกวางเลนเดียแต่เราคนนี้ยังไม่มีใครนะ

ปีใหม่นี้โสดอยู่ในโหมดเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์

เพราะว่าแฟนรู้รหัสเฟสครับ

ปีใหม่เขาเรียกเขาดาวน์แล้วปีไหนเล่า

น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง

คือการไม่มีตังค์อยู่ในบัญชีครับ

คือการไม่มีตังค์อยู่ในบัญชี ครับผม อันนี้ลด เยอะ

ต้องบอกว่าแคปชั่นส่งท้ายปีใหม่อะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมระวังฟันผุนะฮะเห็นอมยิ้มกันเต็มเลยฮะ ครับผม คนละอย่าง เบรกจริงแล้วเนาะ แค่สองอันสองอันให้ซะเยอะเลยค่ะ เขาบอกเขาพอแล้วเขาจะ อ๋อเหรอคะ พอแล้วเนาะ เขาเขาจะ โอเคนะพอนะ เลยอะเยอะจริง เพราะตอนนี้ที่แม่ที่

ทุ่มเนี่ย เพราะว่าตอนเที่ยงคืนได้ พิมพ์รอไว้ก่อน
ส่งให้เพื่อนเลย ไม่งั้นมันสัญญามันชนกันนู่นนางก็เลยเดือดร้อนว่า ถูก ทุกคนก็จะ สร้างสรรค์ create ข้อความต่างๆจะไปเติมอีโมจิคอนอะไรต่างๆ มาเติมเนี่ย อ๋อ อ๋อใช่ทุกคนก็แล้วเตรียมไว้ก่อนว่าจะ เที่ยงคืนหนึ่งนาทีทำอะไร
แต่สุดท้ายก็เดี๋ยวก็จะมีดอกสวัสดีวันจันทร์
อังคารก็มาเหมือนเดิม สวัสดีปีใหม่ ก็เอาไปใช้ดู
เดี๋ยวช่วงหน้าคนไทยกับละครเป็นของคู่กันฮะ

เรากลับมาสิบละครสุดปัง ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างฮะ สักครู่เดียวครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ

ต้องยอมรับทั้งแพลตฟอร์มใหม่ทั้งอะไร
วันหนึ่งอะเมื่อก่อนเราดูแค่ละครช่องสามช่องเจ็ด

วันนี้คุณดูต่อวันรวมแพลตฟอร์มทั้งหมด

แต่ก็แน่นอนว่าละครถือว่าดุเดือดนะฮะ
ในประเทศไทยแล้วก็เขาหวังกันว่าวันหนึ่งประเทศไทยของเราเนี่ย

แต่ที่ผ่านมาเราต้องยอมรับละครแทบจะถ่ายกันไม่ได้เลย
ใช่ค่ะหยุดไปแบบว่านานมากเลยอะ

ละครที่เรตติ้งเราก็ยังวัดที่เรตติ้งอยู่
เพราะเรตติ้งที่คนดูกันเยอะที่สุดเนี่ย

วันนี้คือทางเสือผ่านฮะ

กลายเป็นละครที่มีเรตติ้งเนี่ย

ทางเสือผ่านเนี่ยนำแสดงโดยใครรู้ไหม

ไม่เคยเห็นไม้พัทรเดชแซ่บเท่าเรื่องนี้ นี่
จริงเมื่อก่อนแต่เรารู้ว่าไม้เป็นคนแซ่บ

ที่นางออกกำลังกายเนี่ยเขาบอกเรื่องเนี้ยไม่
ทำเอาแฟนแบบว่าติดตามกันมากมายเลย
พัทรเดชมาเจอกับมุกดา นะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่าบรรดาแม่ยกช่วยกันแชร์เนี่ย
แล้วก็โพสต์ได้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ด้วยเนี่ยจนถล่มทลาย
สกันตะพงน้องนาวแล้วก็รถเมย์เนี่ยแหละฮะฟาดอารมณ์กันไม่ยั้งเลย
องรอบ ปุ๊บปั๊บรับโชคเลย สองรอบเอนั่งร้องไห้
นั่งร้องไห้ นั่งฉันเมนี่เมไม่รู้ใช่ไหม
ไม่มดแล้ว เขาเขา เขา มันเป็นความผิดเขาเขาก็น่าจะรับผิดชอบดิหนู รู้ ว่าเขาเปลี่ยน
มันคือเป็นความผิดใครไม่รู้คือทำเสร็จแล้วตัดต่อเสร็จแล้ว
แล้วเซฟปุ๊บอะเปิดมาอีกทีหายหมดเลยค่ะไม่ใช่ปฏิหารค่ะ
ปรากฏว่าอะไรเกิดขึ้นนางลืมเซฟหรืออะไรสักอย่าง
เอต้องเสียหมดเลยครับผมเอบอกน้องค่ะพี่จะตายแล้วค่ะ
ทำไมพี่เอเธอเป็นอะไรเธอทำกับละครก็ดี
งูเนี่ยเหมือนจริงมาก รวมถึงยอดชมสดเนี่ยออนไลน์ตอนนั้นนะครับ อ่าใช่
มากถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านครั้ง ยอดชมผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ยนะฮะ ครับ
พร้อมกันพร้อมกันสูงสุดเนี่ยหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน จริง ใช่คนดูออนไลน์ตอนนั้น เยอะ
เพราะช่องเจ็ดเขาดูได้แต่บักกะบูทีวี สามสิบเก้า อ่าใช่
ล้านวิวแรงมากขนาดที่ว่าแม่เบี้ยเนี่ยคว้าเรตติ้งไปตอนจบนะฮะ
สูงถึงหกจุดห้าเลยล่ะ เพลงก็ดังด้วยใช่ไหมน้องรถเมย
ใช่เพลงด้วยหลายเพลงจริงหนูมีแฟนคลับจากแบบพม่าด้วยนะจากเมียนมาด้วย
ดูละครส่งมาหาด้วยแล้วดูแบบว่าต่อจากเราแบบสมมุติว่าวันนี้ออนแอร์อีกวันสองวันทั้งนั้นเขาก็มีแล้วดูได้เหมือนกันด้วย
ครับผมนะโด่งดังไกลไปพม่าเลย
ทางนั้นคือฝั่งบ้านช่องเจ็ดทางฝั่งบ้านช่องสามเหรอฮะ
ฝั่งบ้านช่องสามจริงแล้วเป็นละครที่แบบว่าบ้านทำให้รู้ว่าละครอีสานบ้านเฮาเนี่ย ยังอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัย

เราเห็นแพลตฟอร์มเริ่มมีละครอีสานแล้วนะฮะตอนนี้เราเห็นแพลตฟอร์มต่างเราเริ่มมีละครอีสานกันมากขึ้น

คนอีสานบ้านเฮาจากช่องสามจริงมนลักดอกมนลักหนองผักกะแยง
นี่ฮะอีสานบ้านบ้านณเดชน์กับ

เป็นการย้ายของโบเมลดาหรือเปล่าฮะมาโชว์ skill การว่าวอีสานแบบรัวเลยล่ะคนดูก็สนุกคลายเครียดไปกับเรื่องนี้
ยังคว้ารางวัลละครยอดเยี่ยมระดับเอเชียมาแล้วนะฮะ
ก็เรียกว่ายอดชมคนดูออนไลน์ทะลุพุ่งแสนทุกตอน
เขาต้องดูตอนออนไลน์กันด้วย

อีกสิ่งหนึ่งเป็นปรากฏการณ์ของช่องวันเลยล่ะ
นะฮะช่องวันปีนี้ละครของเขาก็เริ่มมากันอย่าง ดุเดือดพอสมควร
ต้องยอมรับวันทองนี่ฮะวันทองเป็นการพลิกคาแรคเตอร์เอาชาคริสมาเป็นขุนช้าง
สุดยอดใหม่ดาวิกามาเป็นวันทองป้องนวัดมาเป็นขุนแผน
เพราะให้ป้องไปเล่นเป็นขุนช้างคงไม่ได้อะเนาะ แล้วบทมดก็พูดแปลก
บทขุนแผนเนี่ยมันคือป้องนวัด ใช่ไหมล่ะ ลองสลับกันมันก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่คิดมันบอกเลยว่ามด พี่คิดเขาแน่นอน
ตอนแรกที่ฉันได้บทเนี้ยฉันโคตรที่จะอะไรนะคิด อ่าฮะ
ฉันโคตรดีใจทำไมอะเออมันแบบบทท้าทายดีอ๋อเหรอ
มึงเล่นเป็นขนช้างเนี่ยดีใจ คือเรื่องของเรื่องวันทองเนี่ย
ถือว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ของปีเลยฮะสร้างปรากฏการณ์
วันทองแห่งชาติเกิดขึ้นเลยล่ะ วันนั้นเรียกว่ารถลา
แทบจะโล่งถนนเลยอืมถูกจริงจริงครับ
ตอนอวสารเนี่ยทำเรตติ้งไปตอนนั้นนะฮะเรตติ้งเจ็ดจุดหกฮะ
กลายเป็นละครหลังข่าวเรตติ้งสูงสุดของช่องวันตั้งแต่มีช่องมาเลยแหละ

ใช่ไหม แล้วก็ได้รับความนิยมตอนนี้สองใจของยายดาก็แบบ ผม
ดาบอกพี่หนูเสียใจจังเลยทำไมอะดา

บอกอีแม่หนูเสียใจจังเลยไอ้ดาจะเป็นอะไร

จนทำให้มียอดวิวตอนนั้นคนดูสดตอนสุดท้ายที่เขาบอกว่า

ตอนนั้นมีการดูยอดวิวทั้งหมดแต่รวมแล้วสองร้อยกว่าล้านครั้ง

จริงสองร้อยสองร้อยสิบแปดล้านครั้งในการดูย้อนหลังใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ยอดวิวที่คนดูทั้งหมดอะสองร้อยกว่าล้านครั้ง
จริงอีกหนึ่งเรื่องละครกระเช้าสีดา

ละครที่ไม่จ่ายถ่ายไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ย
จริงก็ตอนแรกจะจบจะจบก็ติดโควิด
จะจบจะจบก็ติดโควิดนะครับ

ต้องยอมรับกรีนเนี่ยอยู่ช่องเจ็ดเนี่ยไม่แซ่บ

มาเรื่องนี้มามาบ้านแกมมี่ปุ๊บแกมาบ้านเชน

มาบ้านเชนปุ๊บบ้านเชนเปลี่ยนบุคลิกกันแบบเป็นสาวเปรี้ยว

ปกติก็อาจจะได้บทอะไรที่แบบว่าเป็นคนดีปกติอะไรอย่างนี้
ไม่ได้แสดงความสามารถเต็มที่เขามีความสามารถอยู่แล้ว

นางชอบนางดูรายการข่าวใส่ไข่ทุกวันนางบอกเลย

ปรากฏว่าเนี่ยกระเช้าสีตอนแรกวรนุษย์จะไม่เล่นนะ
เพราะบทเด่นจริงๆอยู่ที่นาว บท เออน้องกรีนไม่ใช่นาวบทเด่นบทนางเอกอยู่ที่กรีน ปรากฏว่าวอบอกโอเคเล่นกับน้องได้ ปรากฏ อ๋อที่น้องกรีนน้องกรีน ครับ ทะลุอะเรื่องนี้น้องกรีนทะลุ

ว่าทั้งปีเตอร์เอ้ยก็กลับมาก๊อตก็กลับมาทุกคนกระเช้าสีดากลายเป็นแบบว่ากลับมา

แต่ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง

จุดห้า ส่วนก๊อตก็เป็นสามีแห่งชาติคนต่อไป

นางเอกไทยที่ค่าตัวแพงที่สุด

นอกจากคุณจะทำให้บุคคลนั้นเนี่ย

ดาราคนไหนมีชื่อเสียงมาก
ตอบแทนก็จะมากตามไปด้วย
วันนี้ครับจะพาไปดูนะฮะว่า
ดาราฝ่ายหญิงในเมืองไทยคนไหนค่าตัวแพงที่สุดนะครับ
โดยนับจากค่าเล่นละคร
งานอีเวนต์และงานค่าโฆษณานั่นเอง
เริ่มต้นที่น้องแพนเค้กเขมมะนิดฮะ
เล่นละครเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน
โฆษณาเริ่มต้นที่ตอนละแสนห้า

นห้าเรื่องหนึ่งนี่มียี่สิบสี่ตอนนี้
คือแล้วแต่แล้วแต่ช่องก็จะมีไม่เท่ากัน
บางทีก็จะมีบางทีก็จะมีแบบถ้าตอนแบบว่าสองชั่วโมง

แต่ถ้าตอนหนึ่งชั่วโมงก็อาจจะมีสักยี่สิบสี่ตอนอย่างนี้
ถ้าโฆษณาก็เบาห้าล้านต่อชิ้น
แต่ถ้าชวนน้องไปอีเวนต์ก็เบาเก้าหมื่นต่องาน

คนนี้เท่ากันแสนห้าต่อตอนฮะ

ออกอีเวนต์ หนึ่งแสนบาทต่อหนึ่งครั้งนะครับ

เล่นละครเริ่มต้นที่ แปดหมื่น บาทต่อตอนนะครับ
เล่นโฆษณาก็เจ็ดล้านบาทนะครับผมต่อชิ้น
แล้วก็อีเวนต์ก็แสนแปดฮะ
น้องแต้วไปอีเวนต์แสนแปดต่อหนึ่งครั้ง

เริ่มต้นเล่นละครที่หนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท นะครับ เออเออ
โฆษณาเริ่มต้นที่ แปด ล้านบาทนะคุณนุ่น

ถ้าออกอีเวนต์ก็แสนสองฮะ

โฆษณาเริ่มที่แปดล้านนะครับ
แล้วก็อีเวนต์ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะ ต่อ อืม

เล่นละครนี่คือแสนห้าต่อตอนโฆษณาแปดล้านบาทต่อชิ้น
สองแสนบาทต่อครั้งนี่ครับมาถึงราชินีของเรา
ถึงจะได้เยอะไงราคาน่ารักนะครับแปดหมื่นบาทต่อตอน
โฆษณาเริ่มที่เก้าล้านบาทฮะตอนนี้กี่ตัวนับกันไป
นับไปสิ เดี๋ยวพี่

แล้วก็โฆษณาก็เก้าล้านบาทต่อชิ้น
ออกอีเวนต์ก็สองแสนครับต่อหนึ่งครั้ง

หมื่นห้าต่อตอน น่ารัก อืม
โฆษณาเริ่มที่เก้าล้านนะครับเหมือนกับน้องเบลล่าเลย
ออกอีเวนต์สามแสนหนึ่งครั้ง
โอ้โหนะฮะออกอีเวนต์นี่คือรถกระบะคันหนึ่ง
พัชราภาหายไป อ้ำพัชราภาฮะคนสุดท้ายมาแล้ว
เล่นละครเริ่มต้นที่สองแสนบาทต่อหนึ่งตอนฮะ
โฆษณาเริ่มต้นที่ สิบห้า ล้านบาทต่อหนึ่งชิ้นครับ
ออกอีเวนต์ สามแสน บาทต่อหนึ่งครั้งครับ อื
และนี่คือลิสต์เก้านางเอกไทยค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
อันนั้นฝ่ายหญิงมาดูฝ่ายชายกันบ้างค่ะ
ฝ่ายชายเราจัดอันดับมาทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันนะคะ
คนแรกพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไต

ค่าตัวละครนะค่าตัวละครนะคะต่อตอนเนี่ยประมาณสองแสนบาท
ค่าโฆษณานะคะเริ่มต้นที่ประมาณสามสิบล้านบาท

คนที่สองน้องณเดชน์คุกิมิยะนะคะ
ค่าตัวต่อตอนนะละครสองแสนบาท
โฆษณาเริ่มต้นที่ สิบห้า ล้านบาท
ต่อมาเป็นน้องเจมส์จีรายุนะคะค่าตัวละครต่อตอนเนี่ยหนึ่งแสนบาท
โฆษณาเริ่มต้นที่สิบห้าล้านบาท

เริ่มต้นนะถ้าเป็นอีเวนต์เนี่ยค่าตัวอยู่ที่สามแสนบาท

น้องโอ้ค่าตัวตอนละครเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนบาท

โฆษณาเริ่มต้นที่สิบล้านบาทแน่

ถึงสามแสนเริ่มรู้แล้วว่าใช่เนี่ย

โฆษณาก็เริ่มต้นที่เก้าล้านบาท
งานอีเวนต์เริ่มต้นที่สองแสนบาทค่ะ

ละครเนี่ยค่าตอนอยู่ที่ประมาณแปดหมื่นบาท

โฆษณาเริ่มต้นที่เจ็ดล้านบาท
ส่วนงานอีเวนต์ค่ะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
มากปรินนะคะอีกคนนึงค่าตัวละครอยู่ที่เจ็ดหมื่นบาท
โฆษณาเริ่มต้นที่ แปด ล้าน แล้วก็งานอีเวนต์ หนึ่งแสนห้าถึงสองแสน

โอ้โหนั่นไม่ได้จัดอันดับมาพอดีแบบ

แต่พวกทุกวันนี้ดาราเขาแบ่งเป็นอย่างนี้อีกนะ

ดาราแพลตฟอร์มเท่าไหร่ถ้ามุติเล่นละครแพลตฟอร์มเท่าไหร่
ลงออนไลน์เท่าไหร่ลงออฟไลน์เท่าไหร่อีกนะ

ก็จะมีตอนที่ไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้

สิบล้าน ให้คุณบอกเอง โอ้ยบ้า นี่ยกนิ้วชู

จริงเหรอแหมไม่มีทางอะ

แล้วเราจะพูดให้ไปเขามาโดนจับ

เวนต์คือเอาเฉพาะตะปู

นะฮะส่วนละครติดต่อมานี้ก็ต้อง

ดำนี่มีมีสโลแกนตอนรับละครด้วยนะ

แพง มีใครจ้างไหม
พจน์อานนท์พี่พจน์อานนท์

คนนี้คิดเท่าไหร่คะคนนี้คิดเท่าไหร่

เหรอ ใครผู้ชายคือใครอะเม

สมัยรุ่นจดหมายอังกับน้ำส้มมาฮะน้ำส้มสายชู มาสิอะดูตัวต้น อันนี้เกิน อุ้ยนี่ นี่ ไหนละเลยรถเมย์ โอ้โห ป้ายป้ายบังนั่นอีก
เพลง อู้นานมากเม ไหนรถเมย์อยู่ไหนอะ เมื่อกี้นั่งจักรยานอยู่น่ะ ใช่หนูนั่งนั่งจักรยาน
นี่ผลงานแรกในชีวิตของวงการบันเทิงเลยนะคะ

มิวสิกวีดีโอตั้งแต่สมัยหนูเรียนประมาณสักมสี่อะค่ะ

ปิดเธออายเล่นอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยอันนี้

ครับผม

รวมซุปตาใส่ชุดว่ายน้ำ
ศาสตร์ความแซ่บส่งท้ายปีครับไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับค่อยดูนะครับเมื่อเหล่าซุปตาคนไหน
พี่เบาเราอย่าออกตัวแรง ในวงการ

นี่คนอ่านข่าวถูกไหมถ้าสมมุติฉันอ่าน
ปุ๊บอะไปดูไอ้ไอ้ถ่ายยังไงใส่ชุดว่ายน้ำเออ มันไม่
ไปดูไปดูวุ้นเส้นไปไปดูอ้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่คุณเช้าคุณอ่าน
เอาละครับค่อยดูกันนะฮะนะครับผมผัดกันออกมาเสิร์ฟความเซ็กซี่ครับ
ให้สถานโลกโซเชียลส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด
แบบไม่มีใครยอมใครซึ่งต้องบอกเลยว่าการไปเที่ยวทะเลในแต่ละครั้งเนี่ย
ขอจัดหนักจัดเต็มครับเพราะความแซ่บที่มี
อวดหุ่นสุดเป๊ะตามฉบับของตัวเองแต่ละแม่นี่แต่ละนางคือเว้าได้ใจครับ
บอกเลยว่าเพชรมากพริกยกสวนวันนี้ข่าวใส่ไข่รวบรวม
ส่งท้ายปีไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำพัชราภา นี่ครับ โอ้โหเป็นไงฮะ
หอมแล้วเย็นเห็นแล้วยอมนะครับ คุณไอซ์อภิษฎาฮะนี่ครับ นี่ใครไอซ์
ใหม่กินข้าวกินปลาง ดงามมากนะครับผม เอล เอส มากนะฮะ
นะครับน้องก้าวสุภัสราครับ อ่า ก้าวจะเป็นสายน่ารัก
สายแบ๊วนะครับผม แต่ก็เซ็กซี่อยู่นะนี่เห็นไหม เซ็กซี่แบบน่ารักน่ารัก นี่น้องก้าว
ดีมากครับน้องก้าวครับทำต่อไปครับน้องก้าวฮะ
ดีมากครับตรงนี้ นะพี่ให้ เก้าจุดห้า ฮะนะครับผมเบาได้เบา
เต็มสิบนะฮะนะครับผมมาที่คุณอุ้มลักษณาครับ
อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่เซ็กซี่อยู่แล้วนะครับ น้องอุ้มของเรานะฮะ
อุ้มเนี่ยจะบอกว่าออกกำลังกายหนักแล้วต่อเนื่อง นี่ดูครับ
บอดี้ของน้องอุ้มนะฮะโอ้ดูการโพสต์นะครับผมไม่มีรองเท้าก็เขย่งได้นะ
นางต้องว่างด้วยเธอนางอยู่เชียงใหม่นางว่างด้วย นี่ฮะ
ปิดท้ายที่น้องยิปซีกีรติครับคนนี้ก็โอ้โห ยิปซีนี่ก็แซ่บใช่ไหม
ใช่ครับนี่ฮะบอดี้เขาเพอร์เฟคมากโดยเฉพาะซิกแพคของน้องมีกล้ามท้องแล้วก็
ลีนมากสวยงามฮะอันนี้ก็คือสิบครับให้สิบให้สิบให้สิบเต็มสิบฮะ
น้องนะครับผมยี่สิบสี่ไม่รู้ว่าชาตินี้จะมีบุญได้เห็นคุณมดดำใส่ชุดว่ายน้ำบ้างไหมฮะ
ลูกชิ้นหมูเด้งไง เคยเห็นเย็นตะโฟที่เขามีลูกชิ้นแล้วแบบว่า หมูเด้ง คือลอยอยู่ในหม้อ
ลูกชิ้นที่แบบว่าที่เป็นหมูปลาช่อเด้งอะ พี่ไปทะเลพี่ใส่ชุดอะไร
พี่ไม่เคยไปไม่จำเป็นไม่ไปมีไปกิจกรรมแล้วก็กลับไปเหมือนงานบริษัทแล้วก็กลับ
มดไม่เคยลงน้ำเลยมันรถ อ๋อ ไม่ลง เสร็จไปงานบริษัทจะไปไหมแต่ก็กลับ เดินชายหาดอะพี่ ไม่เดิน
นะฮะของมดนี่ไม่เน้นชุดว่ายน้ำเน้นชุดไหว้พระนะฮะ นะครับผมดอกไม้ธูปเทียนมาเต็มเลย
ครับผม ขึ้น ทำเนี่ยมันไม่ต้องห่วง อ่า รถเมล์รถเมล์ดีมากสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มนี่คนนี้ไม่ เบาเออ อะไร
อ มีน้อง แพลนไว้อยู่ ส่งท้ายหมายถึงว่าส่งท้ายปี นี่ยัง ต้องส่งท้ายซะหน่อยนะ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

แต่แน่นอนวันนี้เราจะต้องกล่าวคำว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่